มีภาพบนโลกโซเชียลที่ตอนนี้ทำเอาชาวเน็ตเขาทราบซึ้งกันค่ะ
เป็นภาพน้องบัณฑิตนะคะที่ถือภาพของเพื่อนร่วมรุ่น
ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะคะเข้าร่วมถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะ
นี่แหละภาพที่หลายคนประทับใจกันนะคะ
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน

ของคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี

ในวันซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตร

ที่มีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ

ถือกรอบรูปเพื่อนในคณะที่เสียชีวิต

เข้ามาร่วมถ่ายรูปในครั้งนี้ด้วยนะคะ

บอกว่าถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่เรายังเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ

ก็นำภาพของบัณฑิตที่ยืนถือกรอบรูปเพื่อนมาแชร์ต่อ
ผู้ที่รับชมภาพนี้พากันทราบซึ้ง
แล้วก็ชื่นชมในความรักของบัณฑิตที่มีต่อเพื่อน
ส่วนหนึ่งบอกว่าภาพนี้เหมือนภาพแห่งความสำเร็จ
ที่สื่อถึงความรู้สึกของมิตรภาพของเพื่อน
ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็มีความหมายเสมอนะคะ